เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเรื่องของความเชื่อเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยเรียกร้องมาเยอะมากเลยเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเนี่ยพบกับต้นไม้ขนาดใหญ่ตอไม้เนี่ยที่จมอยู่ใต้ลำน้ำชีแล้วเขาบอกว่าหลังจากเอาขึ้นมาเนี่ยพิสูจน์แล้วนะอายุเนี่ยน่าจะเป็นร้อยปีก็เลยเชื่อกันว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ ศักดิ์สิทธิ์ แน่นอน โอ้

ไม่ได้มาขายร่มหรือว่าไม่ได้มาดูแข่งเรือยาวอะไรนะคุณ
แต่ว่านี่คือบรรยากาศการขุดต้นไม้ที่บริเวณสะพานข้ามลำน้ำชีถนนกมลสัยร้อยเอ็ดอยู่ที่ตำบลเจ้าท่านะคะ
ต้นไม้โบราณนี้ถูกค้นพบโดยเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำที่ไปดำน้ำสำรวจพื้นที่เพื่อทำการก่อสร้างสะพาน
ลักษณะของต้นไม้ที่ขุดพบเนี่ยเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่มากนะคะ

ความยาวสิบเมตร
แล้วก็คาดว่าน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีแน่นอน
คุณเก่งกาดนายกสมาคมเมตตาธรรมทิพยสถาน
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมได้รับแจ้งจากทีมงานก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำชีบอกว่า
บริเวณจุดนี้สามารถขุดเจาะเสาเข็มทำต่อหม้อสะพานได้
คาดว่าจะมีอะไรแบบวางขวางอยู่ก็เลยไม่สามารถทำให้การขุดเจาะนั้นสำเร็จได้นะคะ
เขาก็เลยสงสัยกันติดต่อไปยังทีมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยชุดประดาน้ำมาตรวจสอบดูกันหน่อยสิ
หลังจากทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยสำรวจใต้น้ำปรากฏว่าพบกับท่อนไม้ขนาดใหญ่อะจมอยู่ใต้น้ำใหญ่ใหญ่มากคุณชนะคุณดู ใหญ่จริง

ก็เลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการช่วยที่จะยกต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมาหลังจากขึ้นมาได้นะโอ้โห
ชาวบ้านเขาก็ฮือฮากันมากเลย หลังจากนำท่อนไม้โบราณนี้นะคะขึ้นมาชาวบ้านก็พากันมาเนี่ยค่ะทำพิธีตามความเชื่อ
จากนั้นก็เคลื่อนย้ายต้นไม้นำไปไว้ที่วัดสามัคคีบ้านท่า สามัคคีชาวบ้านหลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นต้นตะเคียนทองตามที่เคยมีผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าไว้ ว่ามีต้นตะเคียนทองอยู่บริเวณข้างลำน้ำชีแห่งนี้ อืม อ๋อเหรอ ครับ
จากความเชื่อก็เลยทำให้ชาวบ้านพากันนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะคุณดูวิธีการขนย้ายเนี่ยนะ
นี่กิโลก็พันกิโล
ใช่ค่ะส่วนคนที่ชอบเรื่องของการเสี่ยงดวงตัวเลขต่าง
เขาก็นำแป้งมาถูกันแล้วนะ
ถูมาขอโชคขอลาบกันต่อไปนะคะ

ต้นไม้ต้นนี้ก็จะถูกเก็บไว้ที่วัดเพื่อให้ชาวบ้าน
แล้วก็ผู้ที่มีความเชื่อมากราบไหว้
แล้วก็ให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานมาเรียนรู้มาศึกษากันต่อไปนะคะ
แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรมาฝากเหรอ หมดแล้วเหรอใช่ แล้ว ไม่มี

ก็ย้ายไงก็ขุดพบพบอยู่ใต้ลำน้ำชี
เอาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ย้ายไปไว้ที่วัด
เอางั้นเดี๋ยวตามไปที่วัดตามไปที่วัด ตามไปที่วัดนะ

แต่ทั้งนี้เรื่องความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ